ดูความพยายามของเจ้าหน้าที่ในการฟื้นฟูพื้นที่ป่าในจังหวัดน่านกันบ้างนะคะ
ถ้าเกิดว่ามาดูข้อมูลจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึงปี สองพัน
จะพบว่ามีการเข้าไปฟื้นฟูพื้นที่ป่าใน หก อำเภอของจังหวัดน่าน
มากกว่า ห้าหมื่น ไร่นะคะ แต่ว่าที่น่าตกใจคุณผู้ชมคะ
เพราะว่าภาพถ่ายจากดาวเทียมล่าสุดพบว่าเกือบทั้งหมดไม่มีป่าขึ้นเลยค่ะ
ข้อมูลจากส่วนราชการในจังหวัดน่านที่เก็บรวบรวมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ
พบว่ามีหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนเข้ามาดำเนินการปลูกป่า
ตามโครงการประชาอาสาปลูกป่า แปดร้อย ล้านกล้า แปดสิบ พรรษามหาราชินี
เพื่อฟื้นฟูพื้นที่เขาหัวโล้นในจังหวัดน่านจำนวนสี่หน่วยงาน
รวมพื้นที่ทั้งหมด ห้าหมื่นห้าพันสองร้อย ไร่
ซึ่งดำเนินการในพื้นที่ หก อำเภอด้วยกันนะคะประกอบด้วยอำเภอเมืองน่าน แปดร้อย ไร่
อำเภอ ท่าวังผา ห้าร้อย ไร่ อำเภอสองแคว ห้าพัน ไร่ อำเภอทุ่งช้าง หนึ่งพันสามร้อย ไร่
อำเภอเฉลิมพระเกียรติ เก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ อำเภอบ่อเกลือ หนึ่งหมื่นหกร้อยยี่สิบห้า ไร่
แล้วก็อำเภอแม่จริมนะคะ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ไร่ค่ะ
แต่จากการแปลภาพถ่ายดาวเทียมของเจ้าหน้าที่พบว่า
พื้นที่ที่ดำเนินการปลูกป่าเกือบทั้งหมด ไม่มีต้นไม้ขึ้นในพื้นที่
เนื่องจากว่าการปลูกป่าแต่ละครั้งไม่มีการดูแลอย่างต่อเนื่อง
จึงทำให้ชาวบ้านเผาทำลายเพื่อขยายพื้นที่ปลูกพืชเกษตรกรรม
ขณะที่งบประมาณการดูแลรักษาและการปลูกป่าของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
และกรมป่าไม้ก็ถูกตัดออกไป
จึงทำให้ไม่มีงบประมาณมาดูแลในเรื่องนี้ค่ะ